อ้าวมีเรื่องมาเตือนสาววัยรุ่นที่เป็นติ่งเกาหลีกันหน่อย
เดี๋ยวนี้ก็ชอบไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตกันแพง
มีผู้หญิงคนหนึ่งตุ้ยนุ้ยหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมเขาบอกว่าเขารับกดบัตรคอนเสิร์ต
เขามือดีสามารถกดแบบหน้าเวทีเลยต้องจ่ายใบละหมื่น
สุดท้ายได้เงินปุ๊บเชิดเงินหนีไป
มีคนตกเป็นเหยื่อหกสิบรายศูนย์เงินรวมแล้วสองแสนบาทนะครับ
อันนี้เป็นนางสาวนิดนามสมมุตินะฮะแสดงหลักฐานการพูดคุยกันกับผู้หญิงที่ว่านี้เป็นมิจฉาชีพ
แล้วก็มีสลิปการโอนเงินเข้าไปยังบัญชีของมิจฉาชีพคนนี้นะฮะ
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเป็นนามสมมุติแล้วกันนะคุณตุ้ยนุ้ยนะเป็นชาวตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่น
โดยในแชทมีข้อความการทวงเงินอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ
ผู้เสียหายก็บอกว่ามิจฉาชีพรายนี้เป็นเพื่อนของเพื่อนที่โรงเรียน
แล้วก็ผันตัวเป็นติ่งเกาหลีรับขายรับซื้อรับจองบัตรคอนเสิร์ตด้วย
ตอนแรกใช่ไหมคะเขาเคยเรียนที่โรงเรียนเดียวกับหนู
ยังไม่ถึงเทอมค่ะแล้วเขาก็เคยเล่นกับเพื่อนในกลุ่มด้วยกัน
แต่ตัวหนูเองไม่ได้สนิทค่ะ แล้วทีนี้เขาก็เลยพอโตขึ้นมาสักระยะหนึ่ง
เขาก็เลยแบบว่าผันตัวไปเป็นติ่งเกาหลี แล้วก็ได้ขายบัตรคอนเสิร์ต
แบบว่ากดบัตรคอนเสิร์ตแล้วก็เอาไปขายให้คนอื่นนะคะก็ใครที่ต้องการ
ผู้เสียหายก็บอกว่าถูกหลอกถูกหลอกยืมเงินด้วยนะสามครั้งรวมเป็นหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท
ครั้งแรกบอกว่าจำเป็นต้องใช้เงินด่วนเป็นเพื่อนของเพื่อนก็ไว้ใจกัน
ครั้งที่สองยืมไปดูคอนเสิร์ตเกาหลีครั้งที่สามยืมเงินไปจ่ายค่าบ้าน
เสร็จหมื่นกว่าบาทนะฮะแล้วก็จะขอคืนเงินทั้งหมดในวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมา
พอถึงวันนัดนางสาวตุ้ยนุ้ยคนนั้นไม่สามารถติดต่อได้
แล้วก็ไม่ยอมจ่ายเงินคืนให้บายเบียงอ้างนู่น
หนี้สารพัดให้ดูหน้าเห็นอกเห็นใจครับก่อนจะเงียบไปติดต่อไม่ได้เลย
โพสต์ข้อความตามหาตามบ่อแสที่มีของนางสาวตุ้ยนุ้ยปรากฏว่าพอโพสต์ไป
ไม่ใช่เธอคนเดียวนะมีคนตกเป็นเหยื่ออีกหลายคนครับ
ถูกผู้หญิงคนนี้หลอกไปคุยหลายคนแล้วก็หลอกเหยื่อให้ไปซื้อบัตรคอนเสิร์ต
เขาสามารถกดบัตรได้ดีมือดีมากสามารถนั่งแบบหน้าสุดใกล้ชิดนักร้องเกาหลีเลย
มีคนอยากได้ก็หลงเชื่อเยอะครับนะฮะสุดท้ายมีเพียงคนเดียวที่ได้บัตร
เสิร์ตแบบจริงไปอะฮะแล้วพอมีคนหลงเชื่อเยอะโอนเงินไปให้
เธอก็ได้เงินปุ๊บก็หายเงียบพร้อมกับเงินที่โอนไปนะฮะ
ตอนนี้มีผู้เสียหายหกสิบกว่าคนตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาตามหานางสาวตุ้ยนุ้ยคนนี้
เนื่องจากว่ารวมแล้วเสียหายกันไปสองแสนกว่าบาท
และบางส่วนก็ไปแจ้งความแล้วในส่วนของนางสาวนิด
เพราะว่าเป็นคดีเรื่องของคดีแพ่งเพื่อออกหมายเรียกให้นางสาวตุ้ยนุ้ยมาชดใช้ต่อไปนะครับ